คุณผู้ชมฮะช่วงนี้โอ้โหอากาศร้อนแต่ใจต้องร่มกันนะฮะ
ไม่งั้นจะเหมือนคนขับรถกระบะสองคันนี้ลงมาไฟ่กันอยู่กลางถนน
ตามที่เห็นในคลิปนี้คุณผู้ชมไปดูคลิปกันนะฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะสองคันจอดขวางถนนจากนั้นนะฮะ
แต่ละคนก็ลงมาจากรถแล้วก็คว้าอะไรได้คว้ามาตีกันเลยนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองวันก่อนนะครับ

เป็นคนถ่ายคลิปเหตุการณ์นี้ไว้ได้นะฮะ
คนถ่ายคลิปเล่าให้ฟังตอนที่ขี่จักรยานยนต์ผ่านถึงจุดเกิดเหตุเนี่ย
เห็นแล้วล่ะสองคันเนี่ยโอ้โหจอดรถอยู่ขวางถนนเลย

ทั้งคนขับรถคันข้างหน้าและคนขับรถคันที่สองเนี่ยนะ
ก็ลงมาตีกันเลยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณปากซอยทัพทิมถนนสุขสวัสดิ์ตำบลปากคลองบาง
ปรากฏอำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการนะฮะ
ทีนี้พออันนี้ไปคว้าหินมาแล้วคว้าหินมาแล้ว
แต่สุดท้ายมีพลเมืองดีเขาคอยห้ามปรามไว้
แล้วรถคันหน้าก็ขับหนีไปแล้วนะครับ
และไม่ได้เกิดเหตุการณ์ที่มีใครบาดเจ็บนะฮะ
แต่ว่าคนที่ถ่ายคลิปอยากเอาคลิปนี้มาลงในโลกโซเชียล
เตือนกันหน่อยบอกว่าโอ้โหอากาศร้อน
อย่าเพิ่งใจร้อนกันนะพี่นะนะฮะ